เห็นได้จากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะที่บรรดาแฟนคลับเขาเดินทางไปร่วมทำบุญนะคะให้กับการจากไป
ซึ่งคุณพ่อบอกว่าปีนี้คุณแม่ป่วยนะคะกระดูกสะโพกอักเสบจึงไม่ได้มาร่วมงาน
พร้อมกับฝากขอบคุณไปถึงแฟนคลับทุกๆคนที่ยังคงรักและคิดถึงลูกชายไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ
ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่รู้สึกดีใจนะเขายังรวมตัวกันแบบไม่ลืม
เพราะฉะนั้นพ่อก็คงต้องจัด ไปเรื่อยๆกำลังใจเยอะเยอะมาก
มันทำให้เรารู้สึกว่ามีกำลังใจขึ้นมาอีกเยอะที่จะทำอะไรต่ออะไรได้หลายอย่างสำหรับแฟนๆคลับ
ซึ่งตรงนี้พ่อก็เข้าใจว่าคงจะเป็นที่รัก
แล้วก็แคร์ความเป็นกันเองของของเขาเนี่ย กับแฟนคลับเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเหนียวแน่น นะฮะ
ความผูกพันตรงนี้เยอะมาก
คือจริงแล้วเนี่ยแฟนคลับไม่ได้รักแค่บิ๊กนะแต่ยังรักคุณพ่อคุณแม่ของคุณบิ๊กด้วยนะ
รู้สึกอบอุ่นหัวใจทุกครั้งที่ได้เห็นแฟนคลับทุกคนมารวมตัวรำลึกถึงบิ๊ก

ซึ่งหลังจากนี้ทั้งแดนแล้วก็บีมตั้งใจจะรับงานร่วมกัน
เราสองคนเองรวมถึงคุณพ่อของพี่บิ๊ก

เราก็ยังแบบเรายังรู้สึกแล้วยังคุยกันเสมอว่าแบบ
แล้วเราขอบคุณจริงนะขอบคุณแบบทุกคนที่แบบ
ที่ให้ความรักกันขนาดนี้อะไรอย่างนี้ครับ
เราถึงใช้คำว่าครอบครัวได้อย่างเต็มปากเต็มคำ
ทุกครั้งที่เราแบบลงข้อความอะไรต่าง

จากทุกมุมเขาก็แบบแสดงตนออกมาเยอะมาก
มีคนที่เรายังคิดถึงเราและคิดถึงพี่บิ๊กอยู่อะไรอย่างนี้ครับ
เวลาแบบทำงานด้วยกันมันมีความสุขมากเลยครับ
แล้วก็มันเหมือนเราสองคนทำงาน
แล้วก็เวลาทำมันก็จะนึกถึงอีกคนนึงด้วย
มันดีอะมันมาทำอะไรกันเถอะอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ต้องรอดูนะคะว่าการกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง
แต่เชื่อเหลือเกินนะคะว่าจะต้องมีให้เราได้ติดตามกันอย่างแน่นอน
เพื่อเป็นการตอบแทนแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่รักกันเหนียวแน่นหนึบมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ